พบกับนักกีฬาทีมชาติไทย

ฉันตอบเลยว่ามาก

อะคนต่อไป น้องแนทนิชาออนจินดาพล

มาจริงขอต้อนรับน้องแนทค่ะ ชอบผู้ชายแบบไหนคะ?